อ้าวส่วนวันนี้เพื่อเป็นการเรียกรอยยิ้มให้คุณผู้ชมนะฮะ
คุณผู้ชมอาจจะถามว่าพี่ทิศเป้ไปไหนแล้วล่ะ

วันนี้พี่ทิศเป้มาแล้วในสีสันข่าวเช้า

ทางอีสานทางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันตกนะครับ

ทางเมียนมาแล้วก็กัมพูชาด้วยนะฮะ
และก็อยากบอกว่าคุณบุ๊คคุณดาวครับ

เพราะว่าวันนี้เป็นผู้สูงอายุ เชิญชมได้เลยครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์พวกเรา
ชื่นบานสำราญสุขใจ แหมบรรยากาศแบบนี้นะครับวันสงกรานต์ผู้สูงอายุวันนี้ทิศเป้ขอรวบรวมภาพผู้สูงวัยขาแดนมาให้ชมกันครับ
ป้าเอวพลิ้วไหวประดุษใบไม้ปลิวคนนี้

สไตล์ลำไยหายทองคำ
นี่ถ้าหัวหน้าวงเขาอนุญาตนะ
ป้าจะกระโดดขึ้นเวทีให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
แหม ดูสุดยอดจริง

โอ้ยไหวเนาะยายเนาะ

แต่ทิศเป้ก็ขอเอามารวมไว้

วัยแปดสิบปีแล้วนะ แต่ยังแดนเพลงปานามาอยู่เลย Music. Zile, zile, zile, zile eu.

ปานมาหรือไปนาม่า
แดนได้ไม่สะดุดทีเดียว ปานามาหรือไปนามา ยายไม่หวั่นอยู่แล้วหลานเอ้ย
เพื่ออะไรล่ะครับคุณยาย

ปิดท้ายที่คู่หนุ่มใหญ่สาวย่อคู่นี้กันครับ

เต้นได้ไม่มีปัญหา

แม่แม่แม่แม่แม่คนที่มีเสียงเพลงในหัวใจ
มันก็ดีอย่างนี้นี่เอง

อย่างนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ